สวัสดีครับมาจับตาเตือนภัยกันนะครับสำหรับสภาพอากาศในเมืองไทยที่ตอนนี้อยู่ในห่วงระยะเวลาที่ต้องเฝ้าระวังหลายจุดหลายพื้นที่ตอนนี้นะครับมีหลายจังหวัดเลยทีเดียวอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะเกิดภัยทางธรรมชาติตามมาปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดความแปรปรวนณขณะนี้ยังคงมีสองปัจจัยนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำสองหย่อมนะครับหย่อมแรกบริเวณแถวทางตอนบนของลาวอีกหนึ่งหย่อมบริเวณอ่าวเบงกอลตรงนี้เองจึงทำให้เกิดเป็นกลุ่ม

จะตกมาหลังจากนี้เป็นต้นไป มีจุดไหนบ้างที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของภัยทางธรรมชาติที่จะตามมา แน่นอนครับก็จะเป็นจุดเดิมๆที่ก่อนหน้านี้โดยเฉพาะช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับต้องเจอกับภัยทางธรรมชาติแล้วก็รับมือกันอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวตอนนี้มาอีกแล้วนะครับดังนั้นใครอยู่บริเวณดังกล่าวนี้เฝ้าติดตามประกาศเตือนภัยรวมถึงนักท่องเที่ยวก็คือต้องตรวจสอบเส้นทางตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่ก่อนที่จะเดินทางไปด้วยนะครับ หกถึงเจ็ด นี้ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าหลังจากนี้สถานการณ์ฝนในเมืองไทยเป็นอย่างไรนี่คือ
หลังจากนี้สามวันนะครับนี่คือวันนี้ครับจะสังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นมีการกระจายตัวค่อนข้างเยอะทีเดียวในบริเวณทางตอนบนภาคเหนือภาคอีสานนะครับหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะอ่อนๆกำลังลงเล็กน้อยนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจครับวันศุกร์จะสังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นจะไปเน้นตกบริเวณพื้นที่ภาคเหนือซะส่วนใหญ่ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็เตรียมวางแผนด้วยนะครับเพราะว่าฝนที่ตกลงมาอาจจะทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้และนี่คือ
ของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ